อยากถามคุณผู้ชมให้ส่งไลน์เข้ามาหน่อย
วิธีการไหนที่มันจะช่วยแก้ไขปัญหา
เรื่องของการลืมเด็กทิ้งไว้ในรถนักเรียนได้

ถึงแม้ว่าทุกครั้งเราจะได้ยินคำว่า
อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้น

คราวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ปัตตานีนะคะ

ถูกลืมทิ้งเอาไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนค่ะ

โดยเหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบำรุงมุสลิมีน
ที่ตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่
ผู้กำกับการสพสายบุรีก็ไปตรวจสอบ
ก็รถคันนี้ค่ะเป็นรถรับส่งเด็กนักเรียน
เพราะว่าเกิดเหตุคือเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งเนี่ย
ขวบเท่านั้นเองถูกทิ้งเอาไว้ในรถค่ะ
แล้วดูสิคะคือน้องเนี่ยขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
โดยคนขับรถตู้คือนายอาฮามะสารอเองอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็ขับรถไปรับเด็กตามพื้นที่ในอำเภอสายบุรีเนี่ย
รับมาประมาณสิบคนแล้วก็เอาไปส่งที่โรงเรียนบำรุงมุสลิมีน
ทีนี้พอเด็กลงจากรถเข้าเรียนปั๊บ
คนขับรถก็จอดรถล็อกรถนะคะแล้วก็จอดเอาไว้ริมถนนหน้าโรงเรียน
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักไม่ได้เอกใจอะไรเลย
ว่าจะมีเด็กเหลืออยู่ด้านในรถนะคะ
ทีนี้พอตอนเย็นแม่ของน้องของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ไปไปรับลูกที่โรงเรียน เพราะว่าเขาให้รถแค่มาส่งตอนเช้าไง
ตอนเย็นคุณแม่ก็จะไปรับเองพอไปถึงที่โรงเรียนก็
เอ๊ะ ลูกสาวฉันหายไปไหนทำไมไม่เห็นเจอเลย
ไปถามคุณครูคุณครูคะเห็นลูกสาวไหม
คุณครูก็บอกว่าอ้าวน้องไม่ได้มาโรงเรียนนี่ทั้งวันไม่เห็นเลย
แม่ก็ยืนยันว่าเอ๊ะก็เมื่อเช้าเนี่ยน้อง ขึ้นรถโรงเรียนมาแล้วนี่ครับ
รถรับส่งนักเรียนเนี่ยแล้วทำไมไม่มีล่ะ
ทีนี้ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามครูผู้ช่วย
ครูผู้ช่วยเขาเป็นภรรยาของคนขับรถตู้
บอกว่าดูหน่อยสิว่าน้องหายไปไหนคือแม่สงสัยไงคะ
พอไปเปิดรถตู้ดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เจอร่างของลูกสาวนอนอยู่ที่พื้นด้านหลังเบาะ
แล้วก็สภาพของน้องเนี่ยคุณแม่บอกว่ามีเลือดไหลออกทางจมูก
แล้วเสื้อผ้าก็เปื้อนไปทั้งตัวเลยนะคะเหมือนกับ
น้องดิ้นทุรนทุรายค่ะคุณแม่บอกแบบนั้น
ก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี
แต่คุณหมอก็บอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าน้องขาดอากาศหายใจครอบครัวก็เสียใจร้องไห้นะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็คาดว่าช่วงที่เด็กคนอื่นๆลงจากรถเนี่ย
น้องวัยสามขวบคนนี้นอนหลับหรือเปล่า
แล้วคนขับรถเองก็ไม่ได้ตรวจสอบ
เพราะว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณครูผู้ช่วยที่เป็นภรรยาของคนขับรถ

ทีนี้ค่ะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถนายอาฮามะเนี่ยนะคะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ให้นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คนขับรถเนี่ยทำเป็นใบเช็คชื่อเลยได้ไหม
ขึ้นรถมากี่คนตอนลงจากรถลงไปกี่คน
รวมถึงสิ่งที่สำคัญคือต้องลงไปดูเองเลย

เข้าไปดูถึงหลังรถเลยบางทีเด็กเขาเล่น
หรือเขาอาจจะหลับอยู่ที่บริเวณที่นั่งแล้วนอนแบบนี้

หลากหลายวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

แล้วต่อไปมันจะมีระบบอะไรแบบนี้
มาติดตั้งเพิ่มสำหรับรถตู้ไหม
อันนี้คือ คิดถึงอนาคตอะนะคะ ครับครับ